ตี้ยาฮะต่อเนื่องคืนลอยกระทงข้ามมาเลยไปกันสามสิบคน
ครับเป็นห้องแบบภูวิลล่าซะด้วยครับ
หรูทีเดียวนะครับ พันตำรวจเอกจิรกฤษจารุณพัฒน์นะครับ
ผู้กำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีพร้อมกำลังตำรวจสนลาดพร้าว
บุกเข้าปิดล้อมตรวจค้นรีสอร์ทแห่งหนึ่งในซอยโยธินพัฒนาสาม
แขวงคลองจันทร์เขตบางกะปิครับหลังจากได้รับรายงานจากสายลับบอกว่า
มีกลุ่มวัยรุ่นเข้ามาจัดปาร์ตี้ไอซ์ครับในคืนวันลอยกระทง
โดยเปิดห้องมั่วสุมกันแบบมาราทอนข้ามวันข้ามคืน
ก็คือตั้งแต่คืนสามสิบเอ็ดตุลาคมลอยกระทงฮาโลวีน
ต่อเนื่องถึงเช้าวันที่หนึ่งพฤศจิกายนครับจากการตรวจค้นห้องพัก
วี ไอ พี สอง ซึ่งมีลักษณะเป็นห้องพักแบบพูลวิลล่าขนาดใหญ่
นี่แหละฮะ รู้ทีเดียวนะครับ พบกลุ่มวัยรุ่นชายสิบแปดคน
แล้วก็กลุ่มวัยรุ่นหญิงสิบคนกำลังมั่วสุมเสพยาเสพติดกันอยู่
มีของกลางนะครับมี ยาเสพติด ไม่ทราบชนิดสิบเม็ดนะฮะ
ว่ากลุ่มวัยรุ่นส่วนใหญ่นะครับมีภูมิลำเนามาจากสงขลา
บางส่วนทำงานอยู่ในกรุงเทพมหานครอยู่แล้วคือสองวันก่อนนะครับ
นัดหมายกันผ่านเฟซบุ๊กบอกว่าจะมารวมตัวกันไปเที่ยวสถานบันเทิง
ทองหล่อเนื่องจากมีวันเกิดเพื่อนในกลุ่มพอดี
แล้วก็ตรงกับเทศกาลลอยกระทงด้วย กลับจากเที่ยวหาที่ต่อครับ
หนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ยนะเพิ่งจะเล่นพนันวัวชนมา
ได้เงินมาเขาบอกว่าหลายแสนบาทรับเป็นเจ้าภาพ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาวัยรุ่นแปดคนนะครับ
ครอบครองยาเสพติดโดยผิดกฎหมายส่วนอีกยี่สิบคน
ร่วมครอบครองยาเสพติดโดยผิดกฎหมาย
แล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสนราชพร้าวดำเนินคดี
เจ้าของรีสอร์ทต่างท่านต้องสำรวจด้วยนะครับว่า

เขามาเนี่ยเขามีพฤติกรรมพฤติการอะไรกันบ้าง
มาใช้ห้องของท่านทำอะไรบ้างนะครับ